อย่าลืมอิงฟ้าวราหะนะคะ
จะบอกว่าตอนนี้คือพี่ฟ้าของเรานะอยู่ที่อินโดนีเซีย
ประกวดอยู่มิสแกรนดอินเตอร์แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแชร์กันเยอะมากเลย

พี่ฟ้าของเรานำเสนอได้ดีมาก

ลพบุรีนั่นเองคุณผู้ชมค่ะมันจะมีความเป็นหนุมานแบบขี้เล่นโซนชุดที่สวยงามมากๆของพี่อิงฟ้านี่นะคะ
แล้วก็อิงฟ้าก็ส่งให้ชุดฮานุมานไทยบ็อกซิ่งเหมือนมันเป็นแบบมีชีวิตขึ้นมาคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมดูดีนะชุดนี้เป็นชุดที่จะต้องโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทย
ชุดเขาก็หนักอยู่นะเครื่องหัวเครื่องใจใดนะแต่ว่านำเสนอออกมาได้แบบโอ้โห
คือถ้าชกมวยจริงนี่บอกเลยว่าเชียร์มันนะอิงฟ้าเนี่ยนะ น่าจะหนักนะแต่น้องคล่องมาก
ซึ่งหลังจากการประกวดรอบชุดประจำชาติเสร็จสิ้นนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราต้องพูดอย่างนี้ดูสิ
ได้คลิปส่งตรงมาจากข้างเวทีกันเลย
กับความรู้สึกของพี่ ฟ้าหรือว่าน้องอิง ฟ้านี่นะ คะบอก เลยว่ามีความสุขมากกับการ โชว์ครั้งนี้ เนี่ยเนี่ยนะคลิป นี้ สวย เนาะ อืมน่ารัก
แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้ดีที่สุดเลยนะ
หลายคนน่าจะได้รับรู้ถึงพลังงานบวกของเธอค่ะ

วันนี้แสดงว่าตัวเองทำเต็มที่ present อย่างเต็มที่ ดูมีความสุขมาก
เลยนะเป็นหนุมานที่มีความสุขมาก
มาไทยบ็อกซิ่งตัดภาพมาลิงลบ
บุรี เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกพอแล้วแม่ สงสารแม่ เลยอะ เอาเหรอได้นะ ก็เดี๋ยวเพื่อนส่ง

ใจช่วยนะคะ อิงฟ้าคือทำเต็มที่มากแล้วน่ารัก
ชอบชุดอะส่วนตัวชอบตาที่มันแวบนะคะ
แล้วน้องพรีเซนต์ดีมากพลังน้องมาเต็ม
ค่ะก็รอบตัดสินวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ
ก็ส่งใจเชียร์น้องอิงฟ้าได้
หรือที่เราเรียกว่าพี่ฟ้าสู้